เมื่อวานนี้ประสบกนิกรชาวอังกฤษจำนวนมากนะครับก็ได้ออกมารอเฝ้าทูลละอองพระบาท
เสด็จบางส่วนก็ได้นำดอกไม้มาทุนกล้าทุนกระหม่อม
ถวายสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง
ขณะที่บางคนก็ยังได้มีโอกาสพิเศษร้องเพลงอวยพรวันเกิดถวายพระองค์ด้วย
ฉลองวันพระราชสมภพจริงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนครั้งนี้
หลายคนอาจจะมองว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่นะครับ
นั่นก็เป็นเพราะว่าจะมีการฉลองอย่างเป็นทางการอีกครั้งในเดือนมิถุนายน
ซึ่งก็เป็นประเพณีปฏิบัติของกษัตริย์อังกฤษมานาน สองร้อยเจ็ดสิบ ปี
เนื่องมาจากสภาพอากาศจึงเลือกที่จะฉลองอย่างเป็นทางการ
ในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่อากาศดีนะครับ
แม้ว่าจะมีประชาชนบางส่วนมีแนวคิดที่ต้องการที่จะล้มเลิกระบอบกษัตริย์

แต่ว่าความนิยมในตัวสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่ สอง ยังถือว่าสูงมาก
และพระองค์ก็ได้กลายเป็นแบบอย่างให้กับสมาชิกพระราชวงศ์
ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนโดยเฉพาะพระราชนัดดา
นั่นก็คือเจ้าชายวิลเลี่ยมซึ่งจะขึ้นครองราชเป็นกษัตริย์ในอนาคต
โดยเจ้าชายวิลเลียมก็ได้ทรงยกย่องสมเด็จพระราชินีไปพร้อมๆกับแนวคิด
ในการที่จะปรับเปลี่ยนราชวงศ์ให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ
นี่เป็นวินาทีที่สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองทรงตัดเค้กวันเกิด
จัดทำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใต้บรรยากาศที่อบอุ่น
ขับร้องโดยกลุ่มผู้สูงอายุที่เกิดในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัยเดียวกับพระองค์
โดโรธีไพเพอร์สอายุ เก้าสิบ ปี
หนึ่งในผู้สูงอายุที่ได้รับคัดเลือกให้ร่วมพิธีเฉลิมฉลองวันพระราชสมภพ
สมเด็จพระราชินีนาฏบอกว่าการได้ร่วมพิธีนี้ทำให้เธอมีความรู้สึกที่พิเศษ
และในฐานะคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาในช่วงชีวิตเดียวกับสมเด็จพระราชินีนาฏ
ยังคงเชื่อมั่นว่าอังกฤษจะยังต้องมีสถาบันกษัตริย์ต่อไป
เธอบอกว่าการใช้ชีวิตผ่านช่วงสงครามเป็นช่วงที่น่าเศร้าใจ
และทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
เธอคิดว่าสถาบันกษัตริย์ต้องอยู่ต่อไป
เพราะราชวงศ์สร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้กับประเทศ
เมื่อวานนี้พระราชพิธีเฉลิมพระชนพรรษา เก้าสิบ พรรษา
สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
รัฐบาลจัดให้มีการยิงสลุดเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
อกจากนี้ยังมีการจุดคบเพลิง หนึ่งพัน ดวงทั่วประเทศ
ขณะเดียวกันประสบนิกรนับหมื่นคน
ก็ยังออกมารอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
บางส่วนได้นำดอกไม้มาทูลกล้าวทูลกระหม่อม

ซึ่งพระองค์ก็มีพระราชปฏิสันธาร
พระศกนิกรทั้งหลายอย่างไม่ถือพระองค์
ก่อนหน้านี้สำนักพระราชวังอังกฤษ
เผยแพร่พระบรมชายาลักษณ์
ในพระอิริยบทต่างของสมเด็จพระราชินีนาฏ
ฝีมือการถ่ายของแอนนี่ไลโบวิท

พระองค์ยังทรงฉายภาพร่วมกับพระบรมวงศานุวงศ์
รวมทั้งสุนัขทรงเลี้ยง

เผยแพร่สแตมที่ละลึกในโอกาสสำคัญนี้

ของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบสที่สอง
ส่งฉายร่วมกับเจ้าฟ้าชายชาวส์
เจ้าชายวิลเลี่ยมและเจ้าชายจอร์ช
ด้วยพระชนพรรษา เก้าสิบ พันศา
ทำให้สมเด็จพระราชินินาศอลิซาเบสที่สอง

ที่มีพระชนพรรษามากที่สุด
และทรงครองราชยาวนานที่สุด
ในประวัติศาสตร์ของอังกฤษ
เจ้าชายวิลเลี่ยมในยุคแห่งเคมบิช
รัชทายาทลำดับที่สองแห่งราชวงศ์อังกฤษ

โดยทรงย้ำว่าสมเด็จพระราชินีนาฏ

ต่อการเป็นพระประมุขของประเทศ
และเป็นทางที่สามารถที่สุด
Example of um, just what a, sort of a, a good monarch can be. But it's not something ในฐานะรัชทายาทลำดับที่สอง

ซึ่งถือเป็นความท้าทายของพระองค์ด้วย
ด้านนายเดวิดคาเมรอนนายกรัฐมนตรีอังกฤษ
กล่าวสันเสริญสมเด็จพระราชินีนาฏ

พระองค์ทรงทำให้สถาบันกษัตริย์
ใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้น
และยังทรงเป็นกษัตริย์ที่มีความมั่นคง
แม้จะผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง
ที่สำคัญของโลกมาแล้วหลายครั้ง From the end of the Cold War to peace in Northern Ireland. Throughout it all, as the sands of culture shift and the tides of politics ebb and flow, Her Majesty has been steadfast, a rock of strength for our nation.
ด้วยพระราชอิริยบทที่ทรงแข็งแรง

ทำให้ยังไม่ทรงมีสัญญาณใดที่บ่งชี้ว่า
สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบสที่สอง
จะทรงสละราชสมบัติในห่วงเร็ววันนี้
ขณะที่ผลสำรวจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพบว่า
มีชาวอังกฤษร้อยละยี่สิบเอ็ดที่มองว่า
ถึงเวลาแล้วที่พระองค์ควรสละราชสมบัติ
ขณะที่อีกร้อยละเจ็ดสิบมองว่า
สมเด็จพระราชินีนาฏควรอยู่ดูแลพระสงฆ์นิกรต่อไป
ส่วนผลสำรวจจากโพลอีกสำนักหนึ่งพบว่า
อังกฤษราวร้อยละหกสิบเอ็ดชื่นชมพระราชจริยวัตรของพระองค์
และมีร้อยละสิบที่มองสมเด็จพระราชินีนาฏในด้านลบ
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน